ร้องได้ให้ล้าน

ถามสักคำ

ทุ่งกระโจมทอง
มีสอง ใจ
ด้วยความยาวของเพลงนะฮะ
ทำให้น้องน้ำเพชรนี่

ตื่นเต้นเหรอเหงื่อมือออกเต็มเลยลูก

พลาดนะ ถ้าทำได้นะครับหกหมื่นบาทแล้วเพลงต่อไปนี่ตามเป้าแล้ว
นะเพลงที่ห้านะครับแปดหมื่นบาทแต่ต้องผ่านเพลงนี้ก่อนนะครับ
เพลงที่สี่นะครับเพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาทนะครับน้องน้ำเพชรร้องจบไปแล้วครับ
น้องน้ำเพชรร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้พร้อมได้
ที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาทน้องน้ำเพชร ร้อง

ยินดีด้วยนะครับกับน้องน้ำเพชรครับ
ร้องได้ครับถูกต้องหมดไม่ผิดเลย
ร้องได้ในเพลงนี้ค่ะรับทันทีค่ะ
จากเพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ

ก็เหลืออีกเพลงเดียวนะครับ
ก็จะสำเร็จแล้วนะครับสำหรับน้องน้ำเพชร
ทีนี้ก็อย่างที่ทราบกันดีมาคราวนี้คุณแม่
อาการหนักเลยนะครับ

ธาตุไฟอะไรมันจะวิ่งนะฮะ
เห็นทีมงานบอกไอออกมาเป็นสีดำเลยนะครับ

อ้วกที่ที่พักเมื่อคืนน่ะ
เป็นสีดำเหมือนเหมือนเลือดเหมือนเลือดไก่ที่ตายแล้วที่เรากินอะ
ถ่ายด้วยพร้อมกันอะ มัน

มันสักครั้งสักครั้งเดียวก็โอเคไป
ไม่ได้ถ่ายธรรมดานี่มันถ่ายแบบรุนแรงอะ

เหมือนธาตุจะไปแล้วอะไรเหมือนคิดไปเองหรือเปล่า

ก็ไม่ค่อยเป็นไม่เป็นนานเป็น

เริ่มแรกก็เป็นลมข้าวก็กินแล้ว
น้ำก็กินกินยาว่าปวดหัว

น้ำเพชรอาการแม่เมื่อคืนเป็นไงคะ แม่ตอน
ที่แม่เขานอนอยู่ปกติค่ะ แม่เขาก็สั่นไปทั้งตัวเลย

แล้วแม่เขาก็เข้าไปถ่ายในห้องน้ำ

เป็นสีดำเลยค่ะ ฉันไปไม่ทัน
คุณแม่ครับปกติเคยมีอาการอย่างนี้มาก่อนไหมคะ
เคยมีก่อนที่ลูกชายจะเสียก็เคยมี
คือเคยพบคุณหมอบ้างไหมคะ?

ทีนี้เราก็เลยไม่ทราบว่ามีโรคประจำตัวอะไรบ้าง

ถ้าไม่ตรวจเราก็จะไม่รู้ว่าว่าเป็นอะไร
ผมดูเนี่ยจากที่ใช้ความชำนาญว่าผู้แข่งขันของเราเป็นบ่อยเนี่ย
คุณแม่น่าจะมีในเรื่องของความดัน

ความดันนี่ก็คือในเรื่องของอาหาร
แล้วก็มันจะทำให้แบบหน้ามืดได้

คุณแม่บอกเคยมีอาการเหมือนจะหน้ามืด

จริงต้องไปเช็คซะหน่อยนะคุณแม่นะ

เราจะได้รู้ว่าอะไรทานได้อะไรทานไม่ได้
และควรจะรักษาในแบบไหน
ไม่กลัวจะเสียตังค์แล้วก็ป่วยไม่ได้อยู่กับน้อง
อยากถ้ามันไปก็อยากให้ไปเหมือนแฟนไปเลย

ลูกต้องไปนั่งเฝ้าโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้

ถ้าเกิดมันเป็นอะไรก็ ไปเลย
แต่จริงแล้วเนี่ยถ้าเราป้องกันทัน
เราก็จะไม่ไปก่อนเวลาอันควรคุณแม่
คุณแม่คุณแม่ต้องอยู่จนน้องน้ำเพชรเขา

หรือจะมีหลานให้คุณแม่นะ

ก็รู้สึกว่าถ้าแม่ ถ้าแม่จะป่วยเป็นอะไรอย่างนี้
หนูว่าไปหาหมอดีกว่าไปก่อนหนู

ระหว่างที่น้ำเพชรเฝ้าแม่อยู่เมื่อคืนนี้

ก็จับไปเรื่อยแล้วแม่เขาก็ชอบนอน

ก็หลับหลับสนิทเลยค่ะแบบ

ซึ่งจริงแล้วเรื่องราวชีวิตของคุณแม่

มันไหลแบบ มันไหลมาเองอะ

แม่ก็ไม่อยากพยายามไม่ให้ไม่ให้เห็นใครเห็น
รู้ตัวไหมคะว่าเวลาเราหลับ

อย่างนี้คุณแม่ผมแนะนำว่าต้อง

ถ้าสมมุติย้อนไปในวันนั้น

แล้วก็โดดเดี่ยวมากเลยที่คุณแม่ได้เจอน้ำเพชร
ช่างเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดเลยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะถูกรางวัลที่หนึ่งก็

ถือว่าโชคดีมากที่ได้พบกัน
ดีมากที่ได้ดูแลกัน
ดีมากที่มีซึ่งกันและกัน
เพลงต่อจากนี้มีมูลค่า
ตามที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกตั้งแต่
มาจากบ้านว่าอยากจะได้แปดหมื่นบาท

คุณแม่มีความหมายขนาดไหนเงินแปดหมื่น

หยุกยาเพราะว่าเสื้อผ้าทุกวันนี้

เป็นของโรงเรียนโรงเรียนให้

น้องก็ถามว่าหายไปตั้งหลายวันนึงลูก

โลกมันก็ไม่ได้มีแค่ตอนกลางคืนที่มืดมิด
มันยังสลับมีกลางวันที่มีแสงสว่าง
และมีกลางคืนมาอยู่บ้าง

นี่คือความสวยงามของวันเวลาและโลกนี้ค่ะ

มาถึงเพลงเป้าหมายแล้วนะครับ
เพลงที่มีมูลค่าแปดหมื่นบาท

ตัวช่วยยังเหลืออีกตั้งสองตัวนะครับ
มีโอกาสที่จะไปสู่หลักแสนได้แน่นอนนะครับ

อินโทรเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท

อ่า

เคยร้องตามแต่ไม่เคยทวนเนื้อว่ามันถูกหรือเปล่า

ด้านบนเรามีป้ายหลากหลายมากเลย

นั่นคือตัวช่วยที่ซ่อนอยู่หลังสปอนเซอร์ ใช่แล้วนะครับ

มีน้ำเพชรเท่านั้นที่รู้ว่าร้องได้จริงหรือเปล่า
แต่ที่สำคัญรายการของเราต้องร้องให้ได้

ห้ามร้องขาดร้องหายร้องเกินอะไรไม่ได้เลยนะครับ

สำหรับเพลงที่ห้านะครับ
เป็นเพลงเป้าหมายมูลค่า แปดหมื่น บาทนะครับ

จะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้

สู้ครับ

เหลือใช้ได้อีกสองแผ่นป้ายนะครับ
ในเพลงนี้น้องน้ำเพชรจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

มันมากดทับการเปล่งประกายและ
ฉายแววของเราที่เราจะคว้าแปดหมื่นบาทไปได้
กอดทีนึงได้ไหม โอ้ย ได้ค่ะ

มีสมาธิแล้วเอาเงินกลับไปช่วยคุณแม่ให้ได้เยอะนะ

เพลงนี้หนูจะทำให้ได้เลยค่ะ
หนูรักแม่ค่ะ

เพลงที่ห้าครับเพลงนี้มูลค่า แปดหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่ห้าเพลง มาครับ

ฉันลูกสาวตะแหวงบ้านอยู่สวนแตงจังหวัดสุพรรณ
ทำนาทำไรไปวันวันแต่ว่าตัวฉันชอบแต่ร้องเพลง
เขาเรียกฉันว่าอีแวว
เมืองสุพรรณไม่เคยวางเว
ถ้าฉันร้องเพลงทุกคนต้องชอบกัน
อีแววเมืองสุพรรณอีแววเมืองสุพรรณ
ชื่อเสียงของฉันดังระบือไกล
ใครๆเขาก็เชิญก็จาง

ใครจ้างฉันก็ไป
งานบุญงานบวชงานแต่ง
เลื่อนยศตำแหน่งอาหรือว่าขึ้นบ้านใหม่
ไม่เคยไม่เคยของขัด
ถ้าใครให้อาจพันสองพันฉันก็ไป
อีแววลูกสาวตะแหวง
ค่าตัวไม่แพงเชิญมาจ้างได้
แต่งานบวชหน้าไกลๆ
ถ้าจ้างฉันไปรับรองว่าไม่ขาดทุน ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต